มีหน้าที่ต้องทำอะไรกันบ้าง

จะจัดการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า
สิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้คือ

ภายในวันที่ แปด กุมภาพันธ์

ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้

รวมทั้งตรวจนับคำนวณปาร์ตี้ลิสต์
และคาดว่าในวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้า
กกตจะประกาศผลการเลือกตั้งเร็วกว่า

ที่ต้องการจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ

เพื่อนำขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อม

สวจะเข้ามาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

หรือสนชสิ้นสุดวาระ

ซึ่งเมื่อเปิดประชุมรัฐสภาแล้ว
จะมีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร

นายกรัฐมนตรีโดยใช้เสียง

จากนั้นสู่ขั้นตอนโปรดก้าวโปรดกระหม่อม

หรือครม.ชุดใหม่ และเมื่อ
ครม.ใหม่เข้าปฏิญาณตนแล้ว

ถือว่าสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่

ครม.ใหม่แถลงนโยบายต่อรัฐสภา

แนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์ชาติ